การแต่งกายในการฟ้อนเล็บนิยมแต่งกายแบบเจ้านายในคุ้มหลวงที่ใช้ฟ้อนกันแต่เดิมคือ นุ่งผ้าสิ้นมีลายเชิงยาวกรอมเท้าทำด้วยผ้าไหมหรือผ้าอื่นๆ
เสื้อสีพื้นคอกลมหรือคอตั้งแขนยาวทรงกระบอกผ่าอกติดกระดุมมีผ้าสบายห่มเฉียงบ่าซ้าย
เล็บมือยาวทั้งแปดนิ้วทำด้วยทองเหลืองซึ่งแต่เดิมทำด้วยทองคำ
ผมกล้าวมวยเดิมปักช่อดอกไม้ทำด้วยทองคำ

ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน